มาดูความน่ารักของสัตว์ที่อยู่ในบ้าน
คำว่าสัตว์ที่อยู่ในบ้านในปกติก็จะคิดว่าเป็นสุนัข
แมวเป็นสุนัข
แต่ว่าสัตว์ที่จะให้ดูนี้สัตว์ที่อยู่ในบ้าน

บางคนก็มีบางคนก็ไม่มี แมงสาบอะไรอย่างนี้ไหม
อยู่ในนั้นแหละค่ะรวมอยู่ในนั้น

รักด้วยเพราะว่าเขาเอามาประกอบเพลง
อาจจะน่ารักแบบไหนแล้วเขาจะมีการขยับตัวแบบไหน

เขาใส่หัวใส่หางเขารู้ว่าเขากำลังจะเต้นอยู่
ตายแค่เขาเกาะอยู่บนกำแพง
ผู้หญิงบางคนก็กลัวแบบว่าปิดตาดูแล้ว
บางคนก็หลับตาไปแล้วด้วยนะคะ

เขาบอกว่าเจ้าของเจ้าของคลิปนี้เขาบอกว่า
เห็นตุ๊กแก่ตัวใหญ่เขาจับได้ในบ้าน
กำลังเกาะที่โกยขยะอยู่อย่าง

เขาก็สะบัดสะบัดและเท้าหลังเขาก็เกาะอยู่แบบนี้นะคะ

ถ่ายคลิปไว้ดีกว่าแล้วก็เอาไปประกอบเพลง

แล้วดูคนรับชมสิคุณสองล้านกว่า
ใช่ค่ะสองล้านห้าแสนคน

ตอนนี้ก็เป็นเพลงที่เริ่มมีคนโคเวอร์หลายคนละ

พอเอาตุ๊กแก่มาเข้ากับเพลงมันก็น่ารักไปอีกแบบหนึ่ง